ติดตามข่าวสารกับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อเนื่องนะคะ
และแล้วเราก็ต้องวกกลับมาอ่านหวยข่าว
ข่าวหวยสามสิบล้านบาทอีกครั้งหนึ่งนะคะ

สารได้มีคำสั่งยกคำร้อง
กรณีครูปีชาไคร่ครวนยื่นคำร้องให้ศาล
ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่นายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ปล่อยคลิปเสียงหวย สามสิบ ล้าน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกต
ว่าเอาคลิปมาเปิดแบบนี้เป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่า
วันนี้สารมีคำตัดสินออกมาแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณยุธยาตุ้มมี
รายงานมาจากจังหวัดกาญจนบุรีเชิญค่ะ
วันนี้นอกจากจะมีเรื่องที่ศาลยกคำร้อง
กรณีที่นายอัจฉริยะละเมิดอำนาจศาลแล้วนะครับ
ครูปรีชายังได้ถือโอกาสชี้แจงกับสื่อมวลชน

กรณีที่ครูปีชาถูกโยกย้ายนั้น
ไม่ได้เป็นการโยกย้ายเพราะผิดระเบียบวินัยร้ายแรงของครู
แต่ว่าเป็นการโยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งเท่านั้นครับ
แล้วก็ได้ชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีกรณีที่

เศรษฐกิจพิเศษเป็นเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายน
ถึงวันที่หกกรกฎาคมและเมื่อเช้าก่อนที่จะมาที่ศาลนะครับ
ก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือร้องทุกข์ที่ศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้ว
โดยชี้แจงว่าตัวเองยังมีคดีอยู่ในชั้นศาลจริงแต่ยังไม่มีการตัดสินครับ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

ส่วนเรื่องคดีความก็ไม่เปิดเผยอะไรครับโดยจากกรณีที่ครูปรีชาได้ยื่นคำร้อง
หลังนำคลิปเสียงการสนทนาที่อ้างว่าเกี่ยวข้องกับคดีหวย สามสิบ ล้านมาเผยแพร่ใน เฟซบุ๊ก
สารได้สอบข้อที่จริงสอบถามที่มาของคลิปเสียง
โดยนายอัจฉริยะก็ชี้แจงนะครับว่าคลิปเสียงดังกล่าวที่นำไปเผยแพร่
มีพลเมืองดีส่งมาให้ไม่มีเจตนาชี้นำ
แต่เป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงให้ประชาชนได้รับทราบเท่านั้น
หลังฟังคำชี้แจงศาลก็พิจารณาแล้วนะครับ
เห็นว่าการกระทำของนายอัจฉริยะไม่ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาล
เนื่องจากขณะนั้นศาลยังไม่มีข้อกำหนดในกรณีดังกล่าว
และเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบทางรูปคดี
รวมถึงให้กระบวนการพิจารณาเป็นไปด้วยความยุติธรรมรวดเร็ว
ศาลจึงได้วางข้อกำหนดห้ามมิให้นายอัจฉริยะ
นำเอกสารทุกชนิดทุกประเภทที่ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาล
ไปเผยแพร่สู่สาธารณะไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น
หากขัดขืนไม่ปฏิบัติตามก็จะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาล
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สามสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งครับ
ส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับหวยสามสิบล้านนะครับ
โดยเฉพาะคดีอาญาที่ครูปรีชาได้ยื่นฟ้องหมวดจรูญด้วยตัวเอง
จะมีการไต่สวนมูลฟ้องอีกครั้งเป็นครั้งที่สองนะครับ
นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากศาลจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ขอบคุณคุณยุธยาตุ้มีแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ค่ะ